ที่เรื่องของสถิติของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ
สปทเขาก็ออกมาระบุแล้วนะคะสำหรับในช่วงเจ็ดวันอันตราย
เขาบอกว่า สาม วันผู้เสียชีวิตพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ศพเลยนะคะ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกราน
ก็ออกมาสรุปสถิติอุบัติเหตุประจำวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ็ดร้อยครั้งเสียชีวิตไปแล้วหกสิบเจ็ดศพ
บาดเจ็บ เจ็ดร้อยสามสิบสาม คน สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ยังคงเป็นดื่มแล้วขับแล้วก็ขับรถเร็วนะคะ
ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือสกลนคร
มีผู้บาดเจ็บสูงสุด สามสิบสาม คนนะคะ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือ
บุรีรำน่านแล้วก็อุดรธานีจังหวัดละสี่รายค่ะ
ส่วนสถิติสะสม สาม วันตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เมษายนนะคะ
เกิดอุบัติเหตุไปแล้วทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ครั้ง
เสียชีวิตกันไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ศพ บาดเจ็บอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ
สปทกำชับทุกจังหวัดเลยนะคะให้เพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงานของจุดตรวจแล้วก็ด่านชุมชน
เน้นกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ กลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เล่นน้ำที่ไม่สวมหมวกนิรภัย
รถกระบะบรรทุกคนเล่นน้ำที่ใช้ความเร็ว
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถตลอด สาม วันค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจพบผู้กระทำผิด เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยแปด คน
ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการเอาไว้แล้ว สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คันค่ะ